โตขึ้นฉันจะเป็นตัวตัวเอง
ฉันจะไม่ยอมเป็นเช้าท่าหลังให้ผู้ชายคนไหนมาบงการชีวิตฉัน

มีผู้ชายไหม ดวงดวงมีผู้ชาย คือคือพูดเยอะเยอะเยอะเลย
ผู้ชายคนไหนเป็นหนังสือที่แบบไม่กี่หน้าอ่านชึบ
จบเออเบื่อวางเก็บ จบ จริงตัวเองอย่างนี้เลย
แต่ถ้าเกิดต่อไปแล้วจะมีเราแล้วทำให้ฉันต้องทุกข์มากขึ้น
ไปไกลๆตัวฉันซะ อาจารย์ใช่เลยเนี่ยหนู
คุณนี่ตัดขนหมาจนซื้อบ้านได้แถวเบฟรี่ฮิลล์เหรอฮะ

จะได้แต่งงานมีผัวเป็นตัวเป็นตนไหม